เต้ยว่าเต้ยเป็นหนักมากเต้ยอยู่กับอดีต
ติดอยู่กับอดีตอะว่าแบบเอ้ยมันเคยดีอย่างนั้นเคยดีอย่างนี้
เราก็ไม่มีความสุขในปัจจุบันแหละ
แค่เรากอดเขาแค่เราหอมเขาอะมันอาจจะแบบ
ฝืนใจนิดนึงฝืนความเก้อเก้อเขินเขินอายอายของตัวเองอะ
แต่คนที่เราทำให้เขาอะค่ะ
เราเห็นเขายิ้มแบบมีความสุขมากๆอะ
เราเห็นเขาแบบฟินมากอะ
การที่อ่านบทแล้วเรารู้สึก อินกับมันมากๆแล้วร้องไห้อะค่ะ
ทุกครั้งมันจะเป็นแบบความจริงใจของมาตาค่ะ อืมอืมอืม
ในการที่แบบบอกอาม่าว่ารักอาม่านะ

ขอต้อนรับผู้หญิงที่ได้พรจากคนบนฟ้า

ยินดีต้อนรับเต้ยจรินพรสู่รายการไทยรัฐทอล์คสวัสดีนะครับ

เพราะว่าเต้ยเป็นพี่สาวคนโตในบ้าน
แล้วก็จรินพรเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าเจริญพรค่ะ โอ้

นี่ก่อนจะเข้ากล้องนะครับ
ผมบีฟกับเต้ยไว้พี่เลบีฟกับเต้ยไว้ว่า

อ๋อหนูเลยสาธุเก้าเก้าไปแล้ว ใช่
ได้ข่าวว่าเต้ยเป็นสายมูค่อนข้างตัวจริงเสียงจริงเลย

โอเคหนูสนใจในเรื่องนี้ค่ะ
สนใจมันในแง่งามไหนบ้างคะ

มันเป็นศาสตร์มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้บ้าง
ก็ทำก็ไม่เสียหายอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่เลหนูไม่ได้มูขนาดนั้น
แต่ว่าหนูดูรายการพี่ตลอดเลยแบบ
โหนมาอะไรอย่างนี้หนูจะดู
ดวงปีนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยดูตลอด

ที่ทะลุล้านทะลุล้านนี่เต้ยจรินพรคือหนึ่งในนั้น

เคยไป อีเวนท์ที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ไปพักโรงแรมโรงแรมนึง
ก็เหมือนแบบเป็นตอนกลางวันด้วย
แล้วหนูก็หลับช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นค่ะพี่เล
หนูก็นอนแล้วก็หนูรู้สึกมีอะไรอยู่ข้างหลัง
แบบกึกกึกกึกกึกกึกบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นเสียงอะอันนี้คือแบบ

พูดกับหนูว่าพี่เต้ย

อยู่ข้างหลังผู้หญิงเด็กผู้หญิงเป็นเด็กด้วย

มันก็เห็นมันเหมือนฝันอะมัน
มันแบบเห็นดวงไฟเห็นอะไรอย่างเงี้ยลอย

ปุ๊บในฝันน่ะหนูก็ตื่นขึ้นมา
แล้วหนูก็แบบวิ่งไปที่ปลายเตียงอะค่ะ
แบบตรงนู้นอะเพราะหนูเอากระเป๋าพระวางไว้ตรงนู้นค่ะ
หนูก็ไปหยิบมา แบบรีบหยิบมาอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าหนูยังไม่ตื่นอะพี่เลเหมือนหนูฝันอยู่อะ ไป อืม
ไปมาหนูก็ตื่นคราวนี้ตื่นจริง

แล้วตอนนั้นอะ ก็มีเพื่อนโทรมา
หนูก็รับโทรศัพท์แล้วหนูก็บอกเขาว่าแบบ

หนูจำได้ อะไรเล่นเดียวหนู ว่า คุณคุณคุณ เมื่อกี้ เราโดน ยังเล่าไม่เสร็จเสียงโทรศัพท์แบบ เออเออเออแหม โทรมาประจวบเหมาะเลยเออเออ ออก มาอย่างนี้ เลยอะเราก็วางไปแล้วเขาโทรกลับมาอีกรอบนึงถามอีกรอบนึงหนูก็บอกว่าคุณเมื่อกี้เรา อีทอีกรอบนึงอะพี่เล ก็ต้องวางไปเพราะว่า จริงเห รอ หลังจากนั้นยังไงคะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ยินเหมือนกัน ก็อเล็กก็ได้ยินแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บเต้ยก็โทรกลับไปคุยกับเขาอีกรอบหน
แต่คราวนี้หนูก็ไม่สนใจอะไรแล้วหนูก็เล่าให้ฟังเลยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบได้ยิน

เขาบอกว่าเขาเห็นเต้ยลืมตา

แต่ว่าเต้ยลืมตามองเขาอะ ณ อ่า

แต่ว่าก็คิดว่าเขาน่าจะมา ให้ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ช่วงนั้นแบบหนูชอบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็เนี่ย

ชัดมากตอนนี้หนูยังจำเสียงเขาได้อยู่เลย
ถ้าอยากจะบอกอะไรกับผีเด็กตนนั้นที่ติดตามเต้ยมา

เคยได้ยินเต้ยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยแสดงออก

คือสมัยก่อนเนี่ยต้องย้อนกลับไปเล่าให้ฟังก่อนว่า
บ้านเต้ยก็เป็นแบบไม่ได้แสดงออกถึงความรักหรือว่าห่วงใยกัน

ใช่เต้ยเชื่อว่าคนในครอบครัวทุกคนทุกครอบครัวรักกัน
แต่มีการแสดงออกหรือมีการเข้าใจกันที่ไม่เหมือนกันค่ะ
คือครอบครัวเต้ยรักกัน แต่ว่าแสดงออกไม่เป็นเหมือน ต่าง คน ต่างมีเรื่องของตัวเองอะค่ะ อืม อืมอืม อืมอืมอืมอืม
กลับมาบ้านพ่อกับแม่มีเรื่องของตัวเองเขาทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคุณคุณพ่อกับคุณแม่เต้ยน่ารักมากๆเลย

พวกเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน

คือ อะไปไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ชอบไปถือศีลแปดตอนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนพระอาจารย์ท่านก็สอนไว้อะไรเงี้ย
เหมือนสอนเรื่องความกตัญญูนู่นนี่นั่นแล้วมันเหมือนกับว่า
เฮ้ยเราแบบเหมือนได้ปลดล็อกจากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็เราก็คิดได้ด้วย ทำไมการที่เรา ยังมีโอกาสอะค่ะ
แค่เรากอดเขาแค่เรา หอมเขาอะ มันอาจจะแบบ ฝืนใจนิดนึงฝืนความเก้อเก้อเขินเขินอายอายของตัวเองอะอืมอืมอืมอืม
แต่คนที่เราทำให้เขาอะค่ะ เราเห็นเขายิ้มแบบมีความสุขมากๆอะ
เราเห็นเขาแบบฟินมากๆอะ เราไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทแต่เขามีความสุขมากทำไมเราถึงไม่ทำ
น้องชายป่วยค่ะเป็นเป็นลูคีเมียหรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาว ครับ
เราก็ช็อกเนาะเพราะว่าน้องแบบเด็กที่สุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มแบบแสดงออกเลย
คือเหมือนมันเป็นปาฏิหาริย์ที่เราได้น้องกลับมาค่ะพี่เล
คือตอนแรกเขาถึงขั้นแบบว่าเลือดออกในสมองเลือดออกตามจุด ต่างๆ ครึ่งซีกใช้การไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห รอ
เต้ยจะเห็นน้องนอนอยู่ แล้วก็แบบ ไม่พูดกับเราไม่รู้เรื่องอะค่ะ อืมนะ
ตอนนั้นนะเหมือนเขาแบบว่า กินนะกินข้าวเข้าไปน้ำก็ไหลออกมาอย่างเงี้ยแบบ
แล้วพอแบบเขาดีขึ้นเรื่อยๆแบบเริ่มแบบต้องกายภาพใหม่หมดเลยค่ะพี่เลเพราะว่า แบบ อืมอืมอืม

หลังจากนั้นที่เหมือนแบบ เขากลับมาเต้ยจำได้เลยครั้งแรกที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา
เหมือนเขามีหายไปช่วงแบบเกือบวันหนึ่งอะค่ะที่แบบไม่ไม่ตื่นอะแบบวันหนึ่งเลย
พอเขาตื่นมาคำแรกที่เขาพูด
แต่แบบเหมือนเขา control อารมณ์ไม่ได้อะค่ะ
มันก็แบบเหมือนเด็กที่แบบคิดถึง
ใช่มันเหมือนแบบ เออแบบ ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนั้นอะ อืม อืม อืมอืมอืม
หลังจากนั้นเราก็สื่อสารความรักด้วยการพูดจากันมากขึ้น

ไม่มีกำแพงค่ะแบบ ก็มันก็มีความเขินอยู่แหละ
เออแต่ว่ามันก็แบบเราก็กอดเขารักเขาคุยกัน
กลายเป็นแบบว่ามันอาจจะเป็นถึงช่วงวัยด้วยมั้งคะที่แบบ
เราสองคนแบบ โตแล้วแล้วก็คุยกันได้แล้ว อืมอืม
หลังจากนั้นก็เริ่มแบบทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้น
แล้วก็เต้ยก็เป็นพี่สาวที่แบบน้องมีอะไร support เราก็ support เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็สิ่งที่เต้ยเห็นอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือ
พ่อแม่เต้ยคือสุดยอดไปเลย นะ
หนูเป็นแค่ลูกแล้วเป็นพี่สาวหนูยังรู้สึกขนาดนี้
แต่ว่าน้องชายหนูคือลูกเขาอะ
เขาก็ต้องแบบมันคงรู้สึกเยอะมาก
แต่ว่าเขาเข้มแข็งมากเลยค่ะ
มากกว่าหนูอะหนูแบบตีโพยตีพายมาก
หนูแบบทำยังไงดีหนูโทรหาหลวงพ่อทุกวัดเลย
ใช่แบบทำยังไงดีจะช่วยน้องหนูยังไงได้บ้าง
แบบคุยกับคุณหมอคือเอาทุกทางอะค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่หนูแบบนิ่ง นิ่งมาก
แล้วก็แบบสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำกันตอนนั้นคือ
เรามีโฮปเรามีความหวังว่าน้องจะต้องดีขึ้นอืม

แล้วก็แบบอะไรที่แบบเราปรุงแต่งไปในทางที่แย่

เราโฟกัสแต่ปัจจุบันอย่างเดียว อืม
ทำอะไรก็ได้ให้น้องเราดีขึ้น อืม
แม้จะมีเรื่องร้ายแต่เราพยายามหาข่าวดีให้ได้ทุกวัน
แม้จะเป็นข่าวดีเล็ก ๆ น้อยๆใช่ไหม ยามที่มัน อืมเรา ก็
สิ้นหวัง ส่งกำลังใจให้กันระหว่างเต้ยพ่อกับแม่ด้วยค่ะ
พอเรื่องน้องมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะมันแบบ
มันผ่านมานานมากแล้วอะแปดปีแล้วค่ะ
มันกลายเป็นว่าหนูอะยังมีความรู้สึกอยากจะปกป้องเขาในทุกๆอนูอยู่เลยอะ
ซึ่งมันไม่ดีสำหรับเขาค่ะ
กลายเป็นว่าบางทีหนูไปขโมยประสบการณ์ของเขาด้วยซ้ำอะค่ะ
แบบกลัวไปหมดว่าแบบอุ๊ยน้องทำอันนี้จะเป็นอะไรไหม
อันนั้นจะโอเคไหมเฮ้ยเขาจะเปิดร้านกาแฟมันจะได้ไหม
หนูจะต้องเข้าไปช้อนเขาตลอดเวลา
มันเลยเป็นการเหมือนกับหนูไปขโมยประสบการณ์ของน้อง
ทีนี้หนูก็เลยรู้แล้วว่าไม่นะน้องโตมากแล้ว
แบบโตมากๆแล้ว แล้วก็
ณวันนี้น้องเป็นคนที่สุขภาพดีสุดๆ
เพราะฉะนั้นหนูก็ควรที่จะให้เขาเป็นคนปกติอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไป แล้วค่ะครับ

คิดว่าน่าจะเคยเกิดขึ้นเรื่อยแต่ไม่ได้ทำการเรียนรู้คำนี้มากกว่าค่ะ
น่าจะเป็นแล้วก็หายแล้วก็เป็นแล้วก็หาย
ภาวะหมดไฟในการทำงานเล่าให้ฟังหน่อยครับ
วันไหนที่เราสังเกตทันมันนะครับว่าเราเผชิญหน้ากับมันอยู่
วันที่เรารู้สึกว่าเราหมด passion ไปเฉยๆอะค่ะ
ที่หายจากการเล่นละครอยู่ในวงการหายไปในช่วงใหญ่ๆอันนี้ป่ะ

ต้อยว่าตอนนั้นอะถ้าถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเรื่องความกังวลในในอายุมากกว่าค่ะ
สิ่งที่เต้ยกังวลที่สุดในชีวิตก่อนหน้านี้คือเต้ยกลัวดูแลคนในครอบครัวไม่ได้
เพราะว่าเต้ยเป็นคนดูแลทุกคน

แล้วก็เราก็จะกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดแค่ว่าเฮ้ยเราไม่รู้จะอยู่ในวงการได้ไหม
จะยังมีคนจ้างเราอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า งานที่เราทำมันจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย

ตอนนั้นเราเครียดเครียดกับมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ มันมาถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า
พอเหอะคิดไปอย่างนี้ไม่มีประโยชน์หรอก
มาลองดูไหมว่าเราทำอะไรมาบ้าง แล้ววันนี้เรามีอะไรบ้าง
อันนี้เราก็มีนะบ้านเราก็มีแล้ว อันนี้เราก็อ้าวเครียดทำไมเนี่ยอะไร
บางทีบางคนอะค่ะ เต้ยว่าเต้ยเป็นหนักมาก เต้ยอยู่กับอดีต
ติดอยู่กับอดีตอะว่าแบบ เอ้ยมันเคยดีอย่างนั้นเคยดีอย่างนี้
เราก็ไม่มีความสุขในปัจจุบันแหละ หรือบางทีเรากังวลอนาคตมากเกินไปว่า อื
อนาคตมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างที่เราหวังไว้ไหม
แล้วถ้ามันแย่ล่ะมันจะเป็นยังไง เราก็ไม่มีความสุขกับตรงนี้แล้วอะ
เราไปเที่ยวแต่อดีตกับอนาคตเราไม่อยู่กับปัจจุบันตรงนี้เลย
ใช่ค่ะวันนั้นเต้ยก็เลยรู้สึกว่าพอแล้วเต้ยเบื่อกับความกลัวแล้ว
อยากมีความสุขกับวันนี้กับคนที่เต้ยรักกับชีวิตที่เต้ยมีอยู่

ช่วงโควิดเป็นหนักเลย

แต่ว่าเริ่มจากตั้งแต่โควิด เลยแล้วก็ยาวๆมาแล้วก็เพิ่งจะดีขึ้น ไม่นานมาเนี้ยค่ะ อืมแบบโอ้โห เหรอ
ปีกว่าแต่มันก็จะไม่ได้แบบสู้ตลอดเวลานะคะ
เหมือนสงครามกับตัวเองมันจะมาเป็นช่วงช่วง ช่วงครับ
ปรึกษาใครไหมคะคนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่หรือน้องหรือว่าคนคนรัก
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ ใช่

ใช่ค่ะแล้วมันยิ่งสนุกกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เราได้เรียนรู้ตัวเองว่าอ๋อเรื่องแบบนี้มันคือแบบนี้
การภาวะแบบนี้มันคือเรียกว่าแบบนี้ เกิดขึ้นได้นะ ครับ
แล้วไม่ได้เกิดขึ้นคนเดียวเป็นหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเราคุยกับเขาเราก็เลยเข้าใจอะไรมากขึ้นสนุกครับ
ต่อสู้กับมันระยะเวลาตั้งแต่โควิดมา มีช่วงที่ดีฟที่สุดในชีวิตมา
ที่แบบโอ้โหต่อสู้กับมันเหมือนไม่จะชนะหรือจะแพ้
ไม่เห็นปลายทางของชัยชนะเหล่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ
ใช่หนูกลัวดูแลคนอื่นไม่ได้
แต่ว่า หนูก็ได้ อืม
แบบผ่านด่านตรงนี้ของตัวเองไปแล้ว
เพราะว่าวันหนึ่งเต้ยลุกไปพูดกับครอบครัวเลยว่า
พ่อแม่น้องเต้ยไม่รู้ว่าเต้ยจะดูแลทุกคนได้ไปอีกนานแค่ไหนนะ
ทุกคนช่วยเต้ยนะ
กลายเป็นว่าทุกคนบอกว่าเขาพร้อมช่วยมากๆอยู่แล้ว
แต่เต้ยเองที่ไปบอกเขาว่าไม่ต้องไม่ต้องช่วยเดี๋ยวเต้ยทำเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเหมือนกับหาวิธีการจัดการ ค่ะ
เรียนรู้วิธีการจัดการการเงินที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเต้ยทำงานอย่างเดียว ไม่รู้ว่าจะแบบจัดการเงินยังไงอะไรเงี้ย

พอเราพ้นภาวะนั้นมาก็รับละครเรื่องมาตาลดาเลยใช่ไหม
จริงช่วงนั้นเต้ยถ่ายมาตาด้วยค่ะ

ช่วงโควิดสองปีแรกมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยที่แบบเครียดๆอะก็คือเล่นมาตาด้วย

ใช่ทุกครั้งที่เต้ยได้ไปเล่นเป็นมาตา
มันเหมือนกับทำให้เต้ยได้เรียนรู้ว่า
การที่เรามีชีวิตอยู่มันโคตรโชคดีแล้วอะ
เราลองมีความสุขง่ายๆกับชีวิตดูไหม
วันนี้อยู่ในวงการมา สิบแปด ปีแล้ว ใช่
การละครเปลี่ยนไปไหมโลกมันเปิดกว้างขึ้น

วิธีการนำเสนอหรือการเล่าเรื่อง
หรือว่าเรายังอยู่กับที่ไม่ได้เดินหน้าไปเท่าที่ควร
อะไรเงี้ย เต้ยรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่กับที่ค่ะ

ส่วนใหญ่เขาบอกว่าละครที่เป็นน้ำดีอย่างนี้

หรือเอาเสียงพูดถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ

อืม เหมือนแบบมาตามีทั้งเรื่อง ใช่ใช่ใช่
มีหลาย ๆ เรื่องที่ผู้จัดตั้งใจที่จะ

เราเต้ยก็เห็นว่าเป้าประสงค์นั้นของพี่จ๋า ยศินีอืม

ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของครอบครัว

เรื่องแบบความสุขง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ
มันส่งถึงคนดูหมดเลยแบบง่ายๆอะ

เวลามันได้เสียงตอบรับเป็นวงกว้างมากขนาดนี้ครับ

แล้วก็ทุกครั้งที่อ่านบทอะค่ะพี่เล

มันร้องไห้แบบง่ายมากๆกับ กับเรื่องนี้ค่ะ

เล่นยังไงให้ไม่ร้องไห้ออกมาด้วยค่ะ อืม

แล้วการที่เต้ยแบบอ่านบทแล้วมัน
มันส่งความอินกับมันมากๆแล้วร้องไห้อะค่ะ

ความจริงใจของมาตาค่ะ
ในการที่แบบบอกอาม่าว่า

ซึ่งมันตรงกับพฤติกรรมคนปัจจุบันมากนะครับ

คุณพ่อเกรทสอนมาตาชอบอะไรบ้าง

มีทั้งแบบว่ามาตาอย่าคิดเองสิลูกอะไรอย่างนี้
มีอะไรก็ถามเขาเลยอย่าคิดเอง
ตอนที่ก้ำกึ่งว่าจะเป็น
จะชอบกับเป็นหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งประโยคที่ อืม
ประโยคนั้นมันฮิวเต้ยได้ในชีวิตจริงด้วยค่ะ อืม
ความกลัวมันจะน่ากลัวที่สุด

แต่ถ้าเกิดว่าเรากล้าสู้หน้ากับมันอะ
มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเลยค่ะ
อืมโอ้ยมันตรงกับประสบการณ์ชีวิตของเต้ยเนาะ

มีอีกหนึ่งอัน ค่ะ อันไหนอัน ไหนอันไหนตกใจนะเนี่ย

บางทีจะจำเรื่องราวที่เกิดขึ้น

แต่เขาจะจำความรู้สึกที่ เกิดขึ้นนะตอนนั้น้ ได้ โอ ยเหรอ

เรามอบความรู้สึกดีให้แก่กัน

ความทรงจำดีๆไว้กับเขา

คิดไปหมดเลยว่าทุกคนไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆยังไม่ได้อยากเปิดด้วย

ทำไมความเป็นอเล็ก

คบกันและรักกันได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ